ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะคราวนี้เป็นเพื่อนร่วมงานค่ะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพูดไม่เข้าหูกันนะคะ
เอามีดแทงกันจนเสียชีวิตเลยนะคะสาเหตุเพราะว่ากดกริ่งแล้ว
เปิดประตูให้ช้า ขนาดนั้นเลยเหรออารมณ์ร้อนขนาด
มันไม่ทันใจเขาบอกว่าคนก่อเหตุเองก็อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนอยู่แล้วนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านหรูสูงสองชั้นเนื้อที่ประมาณสี่ไร่ในซอยทองหล่อห้าค่ะ
เป็นบ้านของนักธุรกิจเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับพลาสติกเคมีพันธุ์แล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบ้านเนี่ยไปแทงเพื่อนรอปภด้วยกันจนตายอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงครึ่ง ร้อยตำรวจเอกต่อเงินวัฒนกูลรองสารวัตรสอบสวนสอนอทองหล่อได้รับแจ้งเหตุคนแทงกันตายมา
ก็รีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ไปกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
จากการตรวจสอบก็พบว่าผู้ตายเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่บริเวณทางเดินฝั่งขวา
ติดกับรั้วบ้าน ทราบชื่อก็คือนายคำพันธ์ชนะบุญอายุ หกสิบสอง ปีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดซึ่งเป็นรอปภของบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
โดยสภาพศพนะคะนอนหงายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว
กางเกงสแล็กขายาวสีดำมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดปอกผลไม้ปลายแหลม
เข้าที่หน้าท้องด้านซ้ายหน้าแข้งขวาเลือดเนี่ยไหลนองไปทั่วเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ปั๊มหัวใจแล้วนะคะ
แต่ไม่ทันจริงจริงเสียชีวิตค่ะนอกจากนี้ก็เจอมีดปอกผลไม้ปลายแหลม
ความยาวประมาณสักสี่นิ้วตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบถามไปที่นายบุญส่งเฉียวชวีอายุ หกสิบสาม ปี ซึ่งเป็นหัวหน้ารปภเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายบุญเลิศวิงประวัติอายุหกสิบปี
ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็เป็นรอปภของบ้านหลังดังกล่าวเช่นกัน
ก่อนเกิดเหตุนายบุญเลิศออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดพอกลับเข้ามาเปลี่ยนเวรกับนายคำพันธ์ผู้ตาย
ซึ่งเข้าเวรดึกและกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ
นายบุญเลิศเนี่ยกดกริ่งเรียกให้คนในบ้านไปเปิดประตูหน้าบ้าน
แต่ผู้ตายเคาะร้ายจริงค่ะเพียงแค่ไปเปิดช้าก็เลยมีปากเสียงกัน
จนกระทั่งมาเกิดเหตุดังกล่าวสงสัยรอนานจะร้อนอะ
นายบุญส่งก็บอกด้วยนะคะว่านายบุญเลิศผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นคนมีอารมณ์แปรปรวนรุนแรง
เคยทะเลาะกันมาแล้วค่ะกับเขาที่เป็นหัวหน้านะ
แล้วก็เคยจะใช้มีดเนี่ยแทงเขาซึ่งเป็นหัวหน้ามาแล้วด้วย
ก่อนหน้านี้เขาเคยจะไล่นายบุญเลิศออกสองครั้งแล้วอะค่ะ
แต่เจ้าของบ้านขอให้นายบุญเลิศอยู่ต่อ
เพราะเห็นว่าก็เป็นคนเก่าคนแก่นะคะดูแลบ้านมากว่ายี่สิบปีแล้ว
ทีนี้ผู้ตายเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเงียบนายคำพันธ์นะคะ

ไม่รู้ว่าได้มีเรื่องผิดใจอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ซึ่งนายบุญเลิศกับนายคำพันธ์ผู้ตายเนี่ยทำงานร่วมกันมามากกว่า ยี่สิบ ปีเหมือนกัน

ก็ไม่คิดจริงว่ามันจะมีเรื่องราว อะไรถึงขั้น ต้องแทงกันตายแบบนี้ถึงขั้นนี้อืม
เบื้องต้นตำรวจเชิญตัวผู้เกี่ยวข้องไปสอบปากคำ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะรวบรวมสำนวน
ประสานฝ่ายสืบสวนติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วค่ะ